วันนี้เป็นวันหยุดวันสุดท้ายในช่วงหยุดยาวสงครานนะครับ
แล้วก็เป็นวันเดินทางกลับเข้ากรุงเทพเพื่อเตรียมทำงานในวันพรุ่งนี้นะครับ
เราจะไปตรวจสอบดูนะครับว่าการเดินทางกลับเข้ากรุงเทพ
บนถนนสายหลักอย่างสายถนนสายเอเชียนั้นในช่วงดึกคืนวันนี้จะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ
ติดตามจากรายงานสดของคุณพลอยสจีฤทธิสินรายงานมาจากถนนสายเอเชียบางปะอินครับเชิญครับ
ค่ะการจราจรสายเอเชียนะคะมุ่งหน้าจากทางภาคเหนือนะคะเข้าสู่กรุงเทพมหานครนะคะ
ในช่วงดึกของวันนี้ค่ะก็ปริมาณรถนะคะเริ่มเบาบางลงแล้วนะคะ
แม้ว่าจะมีการมาชะลอตัวที่บริเวณกิโลเมตรที่ศูนย์
แต่ก็ไม่ได้เป็นปัญหาและอุปสรรคแต่อย่างใดค่ะ
เนื่องจากว่ายังคงเคลื่อนตัวได้อย่างต่อเนื่อง
สภาพการจราจรบนถนนสายเอเชียช่วงผ่านจังหวัดพระนครศรีอยุธยาขาเข้ากรุงเทพมหานครนะคะ
ซึ่งจุดนี้ค่ะถือเป็นจุดสำคัญที่จะแยกรถออกไปสู่ถนนพะหนโยธิน

โดยปริมาณรถในช่วงดึกนี้ได้เบาบางลงแล้ว
อาจจะมีการชะลอตัวเล็กน้อยที่กิโลเมตรที่ศูนย์นะคะ
เนื่องจากประชาชนค่ะยังมีการหยุดตัดสินใจเลือกว่าจะไปในทิศทางใด
ซึ่งตำรวจทางหลวงนะคะก็ได้มีการประกาศประชาสัมพันธ์ค่ะว่า

เพื่อที่จะมุ่งหน้าไปยังวงแหวนตะวันออก
สามารถขับมาเลนสามแล้วมาตัดเบี่ยงซ้าย
ตรงจุดที่ตำรวจนั้นยืนให้บริการอยู่ได้จะคล่องตัวมากกว่า
ซึ่งหากผ่านพ้นจุดนี้ไปก็จะสามารถเคลื่อนตัวได้ตามปกติค่ะ
จากการที่ดิฉันนะคะได้สอบถามร้อยตำรวจเอกอธิวัฒน์มารุธเก้าค่ะ
รองสารวัตรสถานีตำรวจทางหลวงหนึ่งอายุทยา
ที่ได้ดูแลการจราจรบริเวณนี้อยู่นะคะ
ก็บอกว่าขณะนี้นั้นนะคะสภาพการจราจรปริมาณรถก็ได้คล่องตัวแล้วนะคะ

ซึ่งสามารถทำความเร็วได้ หกสิบถึงแปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง
และคาดว่าจะระบายรถนะคะจากทางภาคเหนือหมดภายในค่ำคืนนี้

วันนี้สภาพการจราจรในช่วงดึกนี้ถือว่าปริมาณรถเริ่มคล่องตัวนะครับ
เริ่มลดลงเพราะว่าประชาชนเดินทางมาตั้งแต่ หัวค่ำมาแล้วรถมีปริมาณมาก
แต่ตอนนี้ลดเหลือสักประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่นะครับ
เคลื่อนตัวได้ดีตลอดเพราะว่าทางตำรวจทางหลวงเราดูแลเรื่องอุบัติเหตุ
ถ้าไม่มีอุบัติเหตุอะไรรุนแรงทำให้การจราจรติดขัดนะครับ
ก็จะสามารถเคลื่อนตัวได้ตลอด
คาดว่าเราจะใช้ เวลาในการระบายการจราจรเพื่อไปทางวงแหวนตะวันออกนะครับ
มอเตอร์เวย์อีกไม่นานครับ
คาดว่าค่ำคืนนี้เราจะสามารถส่งประชาชนไปได้ตลอดตลอดยามค่ำคืนครับ
ค่ะแล้วอย่างวันพรุ่งนี้เนี่ยค่ะจะมีปริมาณรถเข้ามาอีกไหมอะคะ อ่า
เนื่องจากวันพรุ่งนี้นะครับเป็นวันเปิดวันทำงานราชการแล้ว
แต่ทางเราก็เฝ้าระวังนะครับช่วงเย็นเราก็จะมีลูกน้องเรามาประจำจุดเพื่อรองรับนะครับ
ถ้าเกิดมีปริมาณรถสะสมหรือว่ามีประชาชนเดินทางกลับ หลังจากวันนี้อีกหนึ่งวัน
ก็สามารถรองรับได้เจ้าหน้าที่เราเตรียมพร้อมอยู่ครับ
มีแผนสำรองรองรับไว้อีก สองสามวันครับ ค่ะจุดไหน
บ้างที่เป็นจุดกังวลใจไหมคะนอกจากจุดจุดสายเอเชียนี้ทางพหลโยธินมีมีเป็นจุดกังวลใจมีไหมคะ หมดหรือยังคะตอนนี้ จุด ตอนนี้พหลโยธินนะครับ
พหลโยธินยังไม่ค่อยห่วงเพราะว่าเป็นรถจากอีสานซึ่งช่องทางการจราจรของพหลโยธินนะครับ
มีทั้งหมด สิบ ช่องทาง เราสามารถปรับรูปแบบการเดินทางก็คือสามารถปรับ reverse lane นั่นคือเปิดช่องทางพิเศษ
สามารถระบายการจราจรได้ดีครับส่วนสายเอเชียเนี่ย
เนื่องจากสภาพทางซึ่งมีแค่ หก ช่องทางการเดินรถ ก็ไม่สามารถปรับ reverse lane ได้ เพราะฉะนั้นการระบายรถ
นั่นคือการแก้ไขปัญหานะครับเราก็เร่งระบายรถตลอดเวลา ครับ แต่ว่าไม่มี
สภาพโดยรวมก็คือไม่มีความน่าเป็นห่วงไม่มีปัญหาใช่ไหมคะค่ำคืนนี้ ครับสภาพโดยรวมของค่ำคืนนี้นะครับ
ไม่มีความน่าเป็นห่วงครับเพราะว่าถึงถึงนาทีนี้แล้ว การจราจรเริ่มคล่องตัวเบาบางนะครับ
จากจากสังเกตด้วยสายตานะครับเหลือประมาณหกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม
การจราจรสามารถเราสามารถควบคุมได้ครับ หมดในค่ำคืนนี้แน่นอนครับ
คิดว่าใช้เวลาไม่นานหมดในค่ำคืนนี้แน่นอนครับ ครับ มีอะไรที่จะแนะนำฝากประชาชน
ครับในสายเอเซียนะครับมีสิ่งที่จะแนะนำเรื่องหนึ่งก็คือ
ถ้าเกิดอุบัติเหตุเล็กน้อยหรือว่าเกิดรถเสีย เข้าข้างทางเข้าซ้ายนะครับ
ชิดซ้ายไว้แล้วโทรหนึ่งหนึ่งเก้าสามเราจะมีเจ้าหน้าที่ตำรวจทาง
หลวงนะครับไปหาท่านท่านสามารถให้เบอร์โทรศัพท์
เราจะมีลูกน้องวิ่งไปหาท่านไปช่วยเหลือท่านได้ตลอดครับ
กรุงเทพมหานครนะคะการจราจรค่ะก็ยังคงเคลื่อนตัวได้ดีนะคะ
อย่างต่อเนื่องค่ะโดยตำรวจทางหลวงนะคะได้มีการเปิดช่องทางพิเศษค่ะ
กิโลเมตรที่เก้าสิบเก้าตำบลหนองนาคอำเภอหนองแคร์จังหวัดสระบุรี
เพื่อเข้าที่กิโลเมตรที่เจ็ดสิบสี่ตำบลสนับทึบอำเภอวังน้อยจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ
เพื่อเป็นการระบายรถให้ได้มากที่สุดค่ะส่วนประชาชนนะคะที่ต้องการหลีกเลี่ยงรถติดค่ะ
ตำรวจทางหลวงก็ได้แนะนำนะคะให้ใช้ถนนสายสามสี่เจ็ดค่ะ
อำเภอบางปะหันมุ่งหน้าไปทางจังหวัดปฐุมธานีและใช้ถนนทางหลวงหมายเลขเก้านะคะ
สายสามสี่ศูนย์สุพรรณบุรีนะคะผ่านอำเภอบางปะอินมุ่งหน้าไปยังอำเภอบางบัวทองได้อีกหนึ่งเส้นทางด้วยค่ะ
ค่ะโดยตำรวจทางหลวงเองนะคะก็จะมีการเฝ้าระวังนะคะอุบัติเหตุค่ะ
ซึ่งเป็นหนึ่งในอุปสรรคนะคะที่ทำให้รถชะลอตัวนะคะแล้วก็เกิดรถติดสะสมได้ค่ะ
ซึ่งพี่ตำรวจทางหลวงนะคะก็บอกว่าหากประชาชนท่านใดนะคะ
เกิดรถติดสะสมนะคะหรือว่าเกิดอุบัติเหตุค่ะ
ก็สามารถโทรหนึ่งหนึ่งเก้าสามนะคะเพื่อที่จะเรียกตำรวจทางหลวงนั้นนะคะ
ไปช่วยให้บริการนะคะเกี่ยวกับเรื่องรถติดแล้วก็นำรถเข้าข้างทาง
เพื่อจะไม่ให้เป็นอุปสรรคต่อการดำเนินรถของคันอื่นด้วยนะคะ
พลสจิริฐศิลป์ข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจากบริเวณสายเอเชียค่ะ
ขอบคุณครับคุณพลอยสจิฤทธิสินครับ